ท่านผู้ชมครับ มังคุด พูดถึงมังคุด
เจ็ดสิบบาทเราสั่งออนไลน์นะ เราสั่ง ค่ะ
ออนไลน์ ถึงมือเรานี่คือกิโลละเจ็ดสิบ
บาท คือเป็นลูกที่ ลูกขนาดเท่านี้ฮะ
ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหลูกใหญ่โตอะไรแบบ

แต่คุณรู้ไหมว่าที่หน้าสวนเนี่ย

ชาวสวนที่ใต้บอกตอนนี้ราคามังคุดตกต่ำมาก
เหลือกิโลกรัมละแปดถึงสิบบาท
วันก่อนบางวันบอกหกบาทยังมีเลย
จนสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าราคามันถูกขนาดเนี้ย
เททิ้งไปเลยดีกว่าไม่ต่างกัน โอ้โหหน้าสวนนะหน้าสวนนะ

นี่เขาเอามาเทกันเนี่ยเป็นพันกิโลกรัมนะพี่อุ๋ย
เออนี่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
รวมตัวกันบอกว่านี่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาเจรจามาช่วยเหลือเลย
อยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือดูแลกันหน่อยได้ไหม

วันนี้เหลือเท่าไหร่สิบสองบาทสิบบาท

รัฐบาลนโยบายมันก็ต้องมาดูแลชาวบ้านบ้าง
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาอยู่กันตามภาษาแบบบ้านบ้านนอก
คนเราอะมนุษย์มันต้องกินต้องใช้
ลักษณะนี้อยู่กันแบบนี้มันไม่ไหวกับประเทศชาติ
มัวแต่ไปแย่งอะไรกันไม่รู้
เนี่ยค่ะครับทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่ว่าโอ้โห
พอเห็นภาพนี้หลายคนก็ฮือฮากันว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมไม่มีใครลงไปดูแลช่วยเหลือเขาเลย
คือปล่อยให้เขาแบบถูกกดราคาอยู่หน้าสวนอย่างนี้หรอ
เพราะว่าคนที่ซื้อแบบปลายทางจริงจะรู้ว่า
จริงมันจะมีบางช่วงที่มังคุดราคาแพงด้วยนะ
แต่หน้าสวนนี่เอาเขาได้กันราคาเท่านี้เองเหรอ

พาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่า

ก็ไม่ได้ยื่นข้อเรียกร้องเป็นหนังสือมาที่หน่วยงานไหนเลย
คิดว่าอาจจะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์หรือเปล่า
และที่ได้ข้อมูลมาคือกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเทกันที่เห็นในคลิปเนี่ย
ไม่ได้เป็นเกษตรกรชาวสวนมังคุด
และมังคุดที่นำมาเทก็ไม่ได้คุณภาพ

ตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่
และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ติดตามสถานการณ์

ส่วนหนึ่งเป็นมังคุดที่ไม่มีคุณภาพ

และอีกทั้งในส่วนของกลุ่มที่เรียกร้อง

ก็ไม่ได้ยื่นหนังสือต่อหน่วยงานใด
ประกอบกับในส่วนของในช่วงสถานการณ์ณตอนนี้
ผลผลิตของมังคุดของนครศรีธรรมราช

ซึ่งส่วนหนึ่งผลผลิตได้รับผลกระทบจากฝน
ทำให้มีมังคุดที่
นะคะแล้วก็ทำให้ส่งผลให้ราคามีการปรับลดลง

ถ้าฟังจากทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ย

อย่างอันนี้มันเป็นเกรดที่ไม่มีคุณภาพแล้ว
ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีออกเหลืองเขียวใช่ไหม
ถ้าเกรดที่มีคุณภาพเนี่ยราคารับซื้อหน้าสวนมันจะแพงกว่านี้

แล้วก็เป็นทอดทอดอย่างมาถึงเราเราซื้อออนไลน์เนี่ย

ค่าขนส่งค่าพัสดุอะไรก็ว่ากันไปที่ปลายทางอะนะ

ก็ต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่นะ

ว่าจะเข้ามาแก้ไขยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ

ในทุกราคาผลไม้ด้วยซ้ำมังคุดใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้กองธรรมนัฐบินลงไปแล้วที่นครศรีธรรมราชนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ทันทีเลยค่ะ

ซึ่งหน่วยงานจังหวัดเนี่ยตอนแรกเขากำหนดพื้นที่
ให้ร้อยเอกธรรมนัฐไปดูการจัดการมังคุดแปลงใหญ่ที่ตะบนทอนหงษ์
แล้วก็จุดประมูลมังคุดที่เป็นกลุ่มการจัดการมังคุดภูเขาที่มีราคาสูงกว่ามังคุดสวนราบ
คนก็เลยวิภาควิจารณ์ว่าเอ้า คุณเล่นจัดพื้นที่เขาไปดูในที่ที่มันไม่ได้มีปัญหาจริง ๆ ขนาดนั้นน่ะ

ลงไปดูพื้นที่ที่มันเป็นปัญหาที่แท้จริงเลยสิ

ร้อยเอกธรรมนัฐไปเจอเกษตรกรที่หอประชุมเทศบาลตำบลพรหมโลกก็เลยละกัน

ช่วงบ่ายค่ะร้อยเอกธรรมนัฐก็ลงพื้นที่เมืองคอนไปพบเกษตรกรรับทราบปัญหาราคามังคุดตกต่ำ

แล้วก็หาแนวทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
สรุปมาได้มีมาตรการเร่งด่วนห้าข้อด้วยกันค่ะพี่อุ๋ย

ส่งเสริมการขายตรงและออนไลน์ สอง
ปิดจุดออกขออภัยเปิดจุดปลายทางเพิ่มขึ้นทั้งห้างท้องถิ่นและโมบายพาณิชย์ สาม สามล่ะ

ส่งเสริมชาวสวนทำมังคุดคุณภาพให้ตรงความต้องการตลาด
ส่งเสริมการรวมกลุ่มแปลงใหญ่มังคุดเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองทางการตลาดนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่ามีข้อมูลเชิงลึก ว่าตอนนี้ ต้นตอปัญหาราคามังคุดตกต่ำเนี่ยมันเกิดจากเพราะอะไร
มีแล้วขอเวลาหารือกับกระทรวงพาณิชย์ก่อน
ชัย จากทางเพื่อไทย ค่ะ
เดี๋ยวเกษตรจะหารือกับพาณิชย์เพื่อเร่งช่วยเหลือกเกษตรกรโดยเร่งด่วน
ผมขอเอาข้อมูลทั้งหมดไปหารือกับท่านรัฐมนตรี
คือข้อมูลจริงๆแล้วก่อนก่อนผมเดินทางมาเนี่ยนะครับผมก็มีข้อมูลเชิงลึก
ในเรื่องของ ปัญหาของพี่น้องเกษตรกร

โดยเฉพาะอำเภอพรมคีรี
เรื่องมังคุดเรื่องลงเป็นเรื่องใหญ่

ผมผมขอนึกแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์
ผมขอเอาข้อมูลทั้งหมดไปหารือกับท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์ในวันศุกร์นี้นะครับ
ว่าเราจะมีมาตรการควบคุมการแก้ปัญหายังไง
ครับอย่างขบวนการทุบราคา

มีทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐร่วมกับลงเนี่ย
ทุบราคาเพื่อให้ราคามันต่ำลงเนี่ยฮะ

นี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับ
ซึ่งถามว่าผมมีข้อมูลไหมผมมีข้อมูล
แต่ในการพูดในที่สาธารณะผมไม่ได้พูดนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะมีการการหารือกัน
อาจจะมีการตั้งกรรมการนะครับ

หรือว่าเป็นราชินีของผลไม้

เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดเปิดปากกับภาคภูมิ

มีคนถูกหลอกซื้อออนไลน์เต็มเลยนะ

นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูนะครับ
เห็นแล้วก็แล้วน้องจะน้องจะทำยังไงกับเม็ดมัน
ไปกลืนนะ บาดไส้เลยนะ อ๋อใช่มันเคยมีเคสใช่ไหมที่เราอ่านข่าวกัน

อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมติดคอเกือบตาย คือติดคอแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงก็ต้อง ขย้อน เหรอ
ยังดีที่ว่าเม็ดมันใหญ่

เม็ดมันใหญ่แล้วมันเลยปิดหลอดลมไม่ได้มิด

คือมาถึงเราเนี่ยกิโลละเจ็ดสิบในในลูกไซส์ขนาดนี้นะครับ
แต่ผมก็เข้าใจแหละว่ามันมีเรื่องของค่าขนส่ง
เรื่องของการส่งออนไลน์พัสดุหีบห่ออะไรต่างเนี่ย
แต่ราคาหน้าสวนเนี่ยบางท่านบอกมาว่า
ขายราคาหน้าสวนได้กิโลละสิบแปดบาทนะ
อันนี้ผมถือว่าได้ราคาดีนะใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับค่ะมันอาจจะมัน
อาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพหรือว่าไซส์หรือว่าพื้นที่หรือว่าในช่วงเวลาด้วยก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้อยากให้ชาวสวนชาวนาเราได้ราคาดีๆจากจากด้านหน้าสวนหน้าฟาร์มเลยหน้าไร่เลยอะนะ

เพราะว่าพี่กลืนเม็ดอย่างน้องมิ้นไม่ได้
หนูไม่กลืนแล้วค่ะโตแล้ว

โอเคค่ะ หนูหรือพี่คะ พักก่อน เอาอีกไหม อ่าเดี๋ยวสักครู่กลับมา